อะเรายังคงเกาะติดแน่นอนนะคะสำหรับบรรยากาศการชุมนุม
แต่ทีนี้พูดถึงเรื่องของแคมเปญท้ายปีหน่อย ค่ะ
ช่วงนี้ใกล้ท้ายปีแล้วบรรดาสำนักข่าวต่างบรรดาองค์กรต่าง
เขาจะจัดทำแคมเปญสรุปอะไรบางอย่างขึ้นมา
ทีนี้มีรายชื่อของหญิงไทยสามคน ติดสามในร้อยด้วย
ชมหน้าเป็นแบบนี้ ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะ
คนแรกซ้ายมือสุดเลยนะคะปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลหรือรุ้ง
ช่วงนี้ต้องคุ้นหน้าเธอแน่นะคะเพราะว่าเป็นเป็นแก่นำนักศึกษาของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า
แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
คนที่สองนะคะท่านที่อยู่ตรงกลางค่ะคุณกฎชกรวรอาคมภูมิสถาปนิก
และท่านที่สามนะคะคุณซินดี้สิริญญาบิชอปเป็นนักขับเคลื่อนสิทธิสตรี

ผู้หญิงหนึ่งร้อยคนจากทั่วโลกผู้สร้างแรงบันดาลใจนะคะ
และสามคนนี้ค่ะอยู่เคียงข้างผู้หญิงแถวหน้าจากประเทศอื่นทั่วโลก
ห่วงเวลาแห่งความวุ่นวายจากโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดไปทั่วโลกนะคะ
แนวคิดก็คือสตรีผู้นำขออภัยนะคะสตรีผู้นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงค่ะ
เอามาดูประวัติของรุ้งปนัสยากันก่อนนะคะตอนนี้อายุยี่สิบสองปี
เรียนอยู่ชั้นปีที่สามคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
รุ้งนี่เป็นคนที่ขึ้นอ่านประกาศกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมฉบับที่หนึ่ง
เป็นการเสนอข้อเรียกร้องสิบข้อบนเวทีชุมนุมธรรมศาสตร์จะไม่ทน
เป็นเพียงนักศึกษาธรรมดาที่ต้องการเห็นทุกคนในสังคมมีศักดิ์ศรีและสิทธิในความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกันค่ะ
คนที่สองเอามาดูประวัติคนที่สองบ้านนะคะคุณกฎชกรวรอาคม
โฉมหน้าคนนี้นี่คือยอดฝีมือคนหนึ่งในวงการภูมิสถาปนิก
ผู้มีผลงานมากมายมุ่งเน้นในการใช้พื้นที่ในเมือง
ย้ำว่าในเมืองเพื่อตอบสนองต่อปัญหาความเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ
แต่ยังทำให้ชุมชนที่มีสภาพเปราะบางยังคงดำรงอยู่ได้นะคะ
สำหรับการศึกษาจบปริญญาตรีจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
แล้วไปจบโทค่ะด้านภูมิสถาปัตย์จากมหาวิทยาลัยฮาเวิร์ดนะคะ
ผลงานโดดเด่นเร็วๆนี้เลยนะคะของคุณกฎชกรคือการออกแบบอุทยานร้อยปีจุฬา
เพื่อช่วยกักเก็บน้ำและสร้างแนวทางป้องกันน้ำท่วม
ส่วนคนที่สามค่ะนี่คุ้นหน้าคุ้นหน้ามาก

ใช่ค่ะคุณซินดี้สิริญญาบิชอปเป็นทั้งนางแบบเป็นทั้งนักแสดงเป็นผู้ดำเนินการด้วยนะคะ
เป็นปากเป็นเสียงให้กับการรณรงค์ต่อต้านการใช้ความรุนแรงต่อสตรี
ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทูตสันธวไมตรีประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกคนแรก
ขององค์กรองค์การเพื่อการส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศ
สำหรับองค์กรนี้นะคะเป็นการจัดทำขึ้นเพื่อส่งเสริมความเสมอภาคทางเพศ
คุณซินดี้นะคะเห็นว่าท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมากมายบนโลก
โอกาสแห่งความก้าวหน้ามักมาคู่กันเสมอค่ะ
เขาบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจและทรงอิทธิพลค่ะ
ก็ของปี สองพันยี่สิบ นี้นะคะ